ส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะมาดูกันที่ความคืบหน้ากรณีที่นักท่องเที่ยวชาวโปแลนด
แล้วก็หญิงสาวชาวไทยนะคะไปท่องเที่ยวเข้าไปใช้พายเรือแคนูค่ะ
ไปชมความสวยงามตามธรรมชาติที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าศูนย์หายไปทั้งสองคนนะคะ
จนถึงขณะนี้แล้วเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนค่ะพยายามที่จะระดมช่วยกันค้นหา
แต่ก็ยังไม่พบนะคะทั้งทางบกทางเรือทางอากาศค่ะ
ทีนี้เล่าย้อนความไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมกรณีที่เกิดขึ้นวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่า นักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ชื่อว่า ยุสควิสมาทิอุสนะคะพร้อมกับนางสาววีรการ สิริปภาพรอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นสาวชาวไทยหายตัวไปขณะพายเรือแคนูออกจากเกาะมัน
เพื่อกลับเข้าฝั่งที่บริเวณหาดยานุ้ยตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
หลังจากที่ทั้งสองคนที่เป็นผู้สูญหายเช่าเรือออกไปกับเพื่อน
ไปพายเรือแคนูไปชมทัศนียภาพความสวยของเกาะภูเก็ต
ไปเอาเรือออกไปสี่ลำไปด้วยกันทั้งหมดแปดคนค่ะ
ระหว่างที่จะกลับเข้าฝั่งเรือของนายยูคริสเนี่ยนะคะ แล้วก็นางสาววีรการถูกคลื่นซัด
ทำให้สองคนตกจากเรือทั้งสองคนพยายามที่จะปีนป่ายขึ้นเรือ
แต่ปีนป่ายขึ้นมาได้นะแต่ไม่มีไม้พายทั้งสองคนต้องประคองเรือ
รอการช่วยเหลือแบบนั้นส่วนเพื่อนที่เหลืออีกหกคนค่ะ
พยายามพายเรือเข้าฝั่งไปร้องขอไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
บอกว่าจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เจอทั้งสองคน
หลังจากนั้นก็ไม่ทราบชะตากรรมอีกเลย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ไปเจอทั้งสองคนแล้วนะคะ

ทางจังหวัดภูเก็ตเทศบาลตำบลราวัยทัพเรือภาคที่สาม
ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำ
โดยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานแล้วค่ะ

ออกไปค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคน

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ็ดธันวาคม

ผ่านไปแล้วสามวันนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งทำงานกัน
อย่างเต็มที่โดยมีการตั้งศูนย์

จุดสำคัญก็คือที่หาดยะนุ้ย

จุดที่ค้นหาก็เริ่มตั้งแต่เกาะแก้วพิษดาร

แต่ว่าจนถึงขณะนี้สามวัน

ไร้วี่แววของผู้สูญหายทั้งสองคนอยู่เลยค่ะ

เพื่อนของนักท่องเที่ยวทั้งสองคน
และญาติของหญิงสาวชาวไทย
เดินทางมาติดตามการค้นหาอย่างใกล้ชิด

จะเจอทั้งสองคน
ในสภาพที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ
นางชุดารสาสิริภากร

ลูกสาวมาทำงานที่ภูเก็ต

หลังจากเรียนจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยนเรศวร

และเดินทางกลับไปรับปริญญา
และกลับมาทำงานอีกครั้งก็คือจุดเดิมที่จังหวัดภูเก็ต
กลับมาสองวันเองค่ะก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ
ซึ่งคุณแม่เองก็มีความหวังว่าลูกสาวจะยังปลอดภัยค่ะ
เป็นปีปีกว่าแล้วค่ะ แล้วเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องไหม
ก็ไม่ได้มาค่ะแต่ว่าช่วงเพิ่งจะได้รับปริญญา
ไปรับปริญญาที่พิศนุโลกได้ประมาณห้าวันที่เจอกัน
ใช่ค่ะประมาณห้าวันที่ที่เจอกันแล้วน้องก็กลับมาทำงานที่นี่ได้
ประมาณสองวันแล้วก็มา ล่องเรือนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางทัพเรือภาคที่สาม
ก็กำหนดแผนที่ในการค้นหากันใหม่ โดยปรับมาเป็นการค้นหาทางฝั่งเกาะราชา
โดยจะออกปฏิบัติการค้นหาในรัศมี ยี่สิบถึงสามสิบ ไมล์ทะเล
เรือของเจ้าท่าเรือตำรวจน้ำ

เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจน้ำเรือสปีดโบ๊ท
แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทตำรวจน้ำอีกสองลำ
เพื่อใช้ในการออกค้นหาต่อไปนะคะ

ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานกันต่อนะคะ

ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเองก็ต้องติดตามเรื่องของการประกาศ
เรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยรวมถึงผู้ประกอบการ
ถ้ามีอะไรเตือนเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนก็ต้องเตือนนักท่องเที่ยวด้วย